เตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมฟิตร่างกายกันแล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้อยาก

แนะนำสถานที่กินที่เที่ยวต้อนรับหน้าฝนในช่วงหน้าฝนแบบนี้กันมาหน่อย

ส่งกันเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวจะเข้าไปอ่าน

ฉันก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้าง

เขาเป็นชุมชนเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีเลยนะคุณ

เป็นแหล่งผลิตเครื่องทองเหลืองกับผ้าที่มีเอกลักษณ์มากเลย

ชุมชนบ้านปะอาวจังหวัดอุบลราชธานี
พร้อมไหมคะคุณชนะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนะคะ
เราไปตลอดเที่ยวกันเลย
หมู่บ้านปะอาวจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีอัตลักษณ์อันโดดเด่น
ปรากฏให้เห็นผ่านงานหัตกรรมเครื่องทองเหลือง
และงานผ้าไหมอันทรงคุณค่า
บอกเล่าอารยธรรมโบราณที่ไม่ควรพลาด
ชุดเครื่องทองเหลืองทรงคุณค่าเหล่านี้
มาจากฝีมือของชาวบ้านหมู่บ้านป่าอาว
อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งสืบทอดกรรมวิธีตั้งแต่โบราณ
เรียกว่าแบบขี้พึ่งหาย

กระดิ่งที่เห็นอยู่นี้
บ่งบอกถึงฝีมือของช่าง
ที่มีทักษะฝีมืออันประนีตบรรจง

ให้ทำเครื่องทองเหลืองประกอบฉากภาพยนตร์
ตำนานสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

อบพยพมาจากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบัน
มาตั้งรกรากที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้กว่า สองร้อยหกสิบ ปีแล้วล่ะครับ
แต่ยังคงอนุรักษ์สืบทอดวิธีการทำเครื่องทองเหลืองโบราณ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

เพื่อนำเส้นขี้พึ่งไปทำลวดลาย
จนมาถึงขั้นตอนการหล่อทองเหลือง เททองเหลืองใส่พิมพ์

จนได้เครื่องทองเหลืองซึ่งต้องอาศัยเวลาความอดทน
ทักษะความชำนาญที่เรียกว่าละเอียดสุดจนเป็นเสน่ห์ของเครื่องทองเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ชาวบ้านป่าอาวยังมีฝีมือในการทำผ้าไหมสีสันสวย
สะดุดตาจากธรรมชาติอีกด้วยนะครับ
และยังพัฒนาการสร้างสีสันลวดลายใหม่อย่างผ้ากาบัว
ผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานีสุดปรานีตรวมเทคนิคหลายเทคนิค
ตั้งแต่การย้อมสีมัดหมี่ การทอยกดอก
และการผสมผสานลวดลายลงไปจนเป็นความภาคภูมิใจของ

บ้านป่าอาวเป็นชุมชนที่มีผู้คนเดินทางมาอาศัยพื้นที่แห่งนี้
สืบทอดกันมาหลายยุคหลายรุ่นตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์
ซึ่งมีเสน่ห์ของชุมชนที่ใครได้มาเยือนต่างก็ต้องหลงไหลและภาคภูมิใจ
ในการอนุรักษ์ศิลปะหัฐกรรมโบราณอันล้ำค่านี้
ที่จะดำรงสืบทอดไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวล่ะครับ
โอ้โหนึกว่าดูหนังสงคราม
ยิ่งใหญ่ไหม คือยิ่งใหญ่จริงคุณผู้ชม ยิ่งใหญ่มาก

แล้วก็เรื่องงานศิลปะหัฐกรรมงานฝีมือต้องยกให้เขาเลย
งานเครื่องทองเหลืองเนี่ยคุณใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่ธรรมดานะนานนะ
และที่สำคัญคือมันร้อนมากมันต้องทำอยู่หน้าเตาตลอดเวลา
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมว่าขั้นตอนในการทำมันพิถีพิถันขนาดไหน
ทำให้เครื่องทองเหลืองนั้นมีราคาที่ดี
และที่สำคัญคือแต่ละชิ้นมันจะไม่ได้เหมือนกันมาก
เพราะเขาเป็นงานที่ทำด้วยมือถูกต้องทีละชิ้นทีละขั้นตอนทั้งหมดเลย

มันใส่ใจในรายละเอียดมากรวมไปถึงงานทอผ้างานศิลปะหัฐกรรม
เรื่องของผ้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่
เขาดังมากเขาขึ้นชื่อมากอยู่แล้ว

สำหรับใครอยากจะไปเที่ยวแบบวิถีชุมชน
แล้วก็ได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย